เข้าคอกไปเดี๋ยวแม่จะพาไปอยู่ในที่สูง
น้ำมันกำลังมาลูกโอ้ยคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
อีดาวสาวเลี้ยงเป็ดนะคะวันนี้ค่ะมาตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศ
แล้วก็ต้องมาขนย้ายเจ้าเป็ดนี้ไปด้วยนะคะเพราะถ้าน้ำมาครั้งนี้แล้วไม่ขนย้ายนะคะ
ดิฉันหมดตัวค่ะไม่มีตังค์นะคะและยิ่งมีข่าวบอกว่าเดี๋ยวจะมีพายุอีกสองลูก
คุณผู้ชมค่ะใจคอไม่ดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศทุกวันนะคะ
อย่างแรกที่เราต้องตรวจสอบที่คุณผู้ชมเห็นนี้คือภาพถ่ายดาวเทียม
กรมอุตุนิยมวิทยาจะเห็นว่ามีเมฆนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานตอนล่างนะคะ
รวมถึงภาคใต้ฝั่งอันดามันและกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
พื้นที่ต่างต่อไปนี้นะคะรวมถึงภาคกลางด้วยนะคะ
จะมีฝนตกลงมาค่ะประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ทีนี้ดูเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ตอนนี้พัฒนาตัวขึ้นมาเป็น
ตอนนี้เขามีทิศทางที่กำลังจะพัดเข้าสู่ประเทศเวียดนามนะคะ
น่าจะเป็นช่วงวันจันทร์ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะอาจจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทย
เป็นยังไงเดี๋ยวเราเล่าต่อนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จะให้เห็นลักษณะของลมกันก่อนนะคะตัวแอลเนี่ยค่ะ โอ้โห กำลังแรงขึ้นนะคะ
ช่วงประมาณวันจันทร์ลักษณะแบบนี้จะทำให้ภาคอีสานและภาคเหนือค่ะ
มีฝนตกต่อเนื่องสามวันเลยค่ะจันทร์อังคารพุธนะคะ
และนี่ค่ะยอมความกดอากาศต่ำตัวแอลเนี่ยให้ดูให้ดู
อันนี้คือลักษณะของฝนนะคะจะเห็นว่ามันหมุนติ้วติ้วติ้ว
แล้วช่วงที่เป็นสีชมพูสีม่วงนี่คือเขามีฝนเป็นจำนวนมากนะคะ
แล้วก็จะทำให้คุณผู้ชมจะเห็นว่าลมมันพัดมาตั้งแต่ประเทศไทยเลยค่ะ
ขึ้นไปหล่อเลี้ยงตัวแอลเนี่ยนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ
ย้ำอีกทีนะคะต้องระมัดระวังฝนอย่างต่อเนื่องหลังจากนี้ไปนะคะ
ทีนี้มาตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับฝนในประเทศไทยกันหน่อยนะคะ
อีกสักครั้งนะคะกรุงเทพมหานครภาคกลางและภาคใต้ตอนบน
เน้นฝั่งอันดามันฝนตกร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ทีนี้เรื่องของคลื่นค่ะยาวไปเลยค่ะช่วงนี้งดเที่ยวก่อนเนอะ
งดหาปลาก่อนเนาะเพราะว่าคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของไลออนร็อก
รวมถึงคอมปาซุนะคะที่เขาบอกว่าจะเป็นพายุสองลูกที่จะเข้าไทยหลังจากนี้
อันนี้เป็นไลออนร็อกก่อนนะคะไลออนร็อกเนี่ย
เขาย้ำว่าเขาจะพัดขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามในช่วงวันจันทร์
ทีนี้ภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือจะมีฝนตกช่วงสัปดาห์หน้า
แต่ทีนี้คอมปาซุล่ะที่บอกว่าจะเป็นพายุลูกที่สองที่จะพัดถล่มประเทศไทยนะคะ
ตอนนี้เขายังคงอยู่ที่แปซิฟิกมหาสมุทรแปซิฟิกอยู่นะคะ
ก็จะต้องดูว่าเขาจะพัฒนาตัวมากขึ้นแค่ไหนรวมถึงจะพัดขึ้นฝั่งที่ตรงไหน
แต่เบื้องต้นตอนนี้นะคะน่าจะพัดขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนนะคะ
แล้วก็อาจจะอาจจะนะคะไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยมากนักค่ะ
คุณผู้ชมคะนอกจากเรื่องของฝนแล้วน้ำตรวจสอบต่อเนื่องค่ะ
มาดูน้ำที่บริเวณลุ่มน้ำป่าศักดิ์กันหน่อยนะคะนี่คือสภาพของน้ำนะคะ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะสถานการณ์ตอนนี้นะคะ
เขื่อนพระรามหกระดับน้ำเหนือเขื่อนและท้ายเขื่อนต่างกันไม่ถึงเมตรค่ะ
ยังคงต้องเปิดประตูระบายน้ำต่อเนื่องส่งผลให้พื้นที่ท้ายเขื่อน
คือตำบลโพเอนอำเภอท่าเรือจมบาดานไปเลยค่ะ
ระดับน้ำท่วมสูงไม่มีทีท่าจะลดด้วยบ้านชั้นเดียวสูงถึงหลังคา
แต่คาดว่าหลังจากนี้ระดับน้ำจะเริ่มทรงตัวเพราะว่าทางเขื่อนเพิ่มการระบายน้ำลงคลองระพีพัฒน์
ประกอบกับเขื่อนป่าศักดิ์ลดการปล่อยน้ำจะทำให้น้ำในเขื่อนพระรามหกลดลงอย่างรวดเร็ว
ส่วนรุ่มน้ำชีค่ะที่จังหวัดขอนแก่น น้ำชีเนี่ยเขามาจากชัยภูมินะคะ
ไหลมาท่วมตำบลท่าพระและตำบลเมืองเก่าขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ
ชาวบ้านเตรียมขนย้ายข้าวของเกือบหมดแล้ว
ขณะที่ทางจังหวัดสั่งเฝ้าระวังมวลน้ำก้อนใหญ่จากชัยภูมิที่จะมาถึงขอนแก่นเร็ววันนี้
ซึ่งคาดว่าจะทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากเดิมประมาณหนึ่งเมตรค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรุ่มน้ำเจ้าพระยารุ่มน้ำป่าศักดิ์รุ่มน้ำชี
ตอนนี้เฝ้าระวังน้ำอย่างต่อเนื่องนะคะ
คุณผู้ชมคะย้ำแบบนี้นะคะเรื่องของการเฝ้าระวังน้ำค่ะ
คุณผู้ชมขนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูง

นะคะให้มารวมกลุ่มกันนะคะแต่เสียง เสียงน้ำอุ้ยน้ำเปลี่ยนสีด้วยอ้าวไปแล้วกลับกลับกลับกลับกลับลูกกลับกลับกลับกลับเอาไม่กลับกลับกลับกลับโอ้ยไปหมดแล้วเป็ดดิฉันโอ้ย